เช้านี้ใครชอบดื่มกาแฟตื่นมาจิบกาแฟ

จะพาไปเช็คอินร้านกาแฟใหม่
เป็นร้านกาแฟกลางนาเกลือ
คุณผู้ชมคิดสภาพนะ
กาแฟหอมแต่มีกลิ่นเกลือสมุทรโชยมาแตะจมูกคุณผู้ชม

นิดหนึ่งนะฮะนี่เป็นบรรยากาศแบบนี้คุณผู้ชมใครที่ชอบต้องไปเช็คอินที่นี่นะครับ
พาไปที่ร้านกาแฟสีขามร้านนี้
โอ้โหก็เก๋แล้วเท่มากเพราะมันมีนี่ฮะมันมีเกลือสมุดอยู่
รอบของคุณก็คือเกลือ เกลือ
แล้วเนี่ยคุณกินกาแฟไปคุณจะเห็นคนทำนาเกลือแบบนี้
บอกแล้วว่าเดี๋ยวนี้ช่วงนี้นะการท่องเที่ยวแบบวิถีชุมชนมันกำลังมากำลังมา
มันเป็นเทรนด์จริงการท่องเที่ยววิถีชุมชนเป็นหมู่บ้านเป็นอะไรแบบนี้
มันได้เห็นวิถีชีวิต ถ่ายรูป กันไปแล้วชื่อร้านเขาเท่มาก
มีความฝรั่งเศสนิดเหรอเลย
คล้ายจะออกเป็นฝรั่งเศสนิดนึง เลเกลือคาเฟ่นะฮะ
ก็เป็นร้านแรกและร้านเดียวที่ตั้งอยู่กลางนาเกลือเนื้อที่กว่าหนึ่งร้อยไร่
ที่อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีมีลูกค้าไปอุดหนุนกันเยอะนะครับ
เพราะว่าสามารถนั่งชมวิวทิวทัศน์สวยงามชมการทำนาเกลือ
ซึมซับบรรยากาศดีๆรวมทั้งถ่ายรูปเซลฟี่เซลฟี่ไปอวดเพื่อนๆในโซเชียลได้อีกด้วยคุณผู้ชมนะฮะ
นายนัทพลสิทธิสรเจ้าของร้านเขาบอกว่า ต้องการชูจุดเด่นของชาวบ้านในพื้นที่
ที่เขายังยึดอาชีพทำนาเกลืออยู่เนี่ยซึ่งเป็นวิถีชีวิตใกล้ตัว
เชื่อว่าเด็กปัจจุบันนี้อาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันมีอาชีพทำนาเกลืออยู่
ถ้าคุณผู้ชมเป็นคุณพ่อคุณแม่นะพาน้องไปดูได้อ๋อนี่มันมีแบบนี้แบบนี้นะ
ก็ไปดูกันได้นะฮะก็เป็นการเพิ่มสีสันนะฮะในการเปิดร้านกาแฟกลางนาเกลือ
แล้วเขาวางแผนนะครับว่าอนาคตเนี่ยจะเปิดให้ชมคือไปไปดื่มกาแฟใช่ไหม
เขาจะพาไปชมขั้นตอนการผลิตเกลือด้วยเลยพาไปเที่ยวแบบแบบที่คุณมิ้นน้องมิ้นบอกเนี่ย
คือวิถีชุมชน กินกาแฟแล้วไปดูอาชีพเขาด้วยแบบอย่างใกล้ชิดเลย อา
คือภาษาไทยเลคือของชาวอำเภอท่าใหม่เขาหมายถึงทะ
เลไง เลเกลือก็ทะเลเกลือแบบนี้นะฮะอ้าวไปฟังเสียงเจ้าของนะฮะ อ๋อเป็นคำย่อ
ว่าที่จันทร์เราน่าจะมีอะไรที่แปลกใหม่ บ้างครับ แล้วก็ผมเลยคิดที่จะทำนาเกลือตรงนี้ แล้วก็ที่ใช้ชื่อ เป็น เลเกลือคาเฟ่คือ เป็นภาษาพื้นบ้านของคนท่าใหม่ครับ เป็น ไปเลทะเลของคนที่นี่เขาจะพูดว่าเล ประมาณนี้ครับ อ่านข่าวนี้แล้ว

นั่นน่ะสิ
ของร้านเลเกลือคาเฟ่เขายังหวังให้ร้านนี้กลายเป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ของจังหวัดจันทบุรี
เพราะว่ามันเป็นทางผ่านไปทะเลเนอะนะฮะ
ลูกค้าก็จะมีโอกาสบันทึกภาพความทรงจำว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเคยไปสัมผัส
ไม่เห็นวิธีการทำนาเกลือซึ่งประเทศไทยเนี่ยเหลือเพียงสองจังหวัด
ใครไปแถวจะลงใต้นะไปประจวบก็จะผ่านสมุทรสาครก่อน
ใครจะไปภาคตะวันออกก็ไปจันทบุรีก็จะมีการทำนาเกลืออยู่นะฮะ